ซ้อนพอสมควรนะครับแต่ครอบครัวนี้มีทุกข์อยู่แล้ว
เพราะว่าลูกสาวป่วยติดเตียงอายุสิบเอ็ดขวบนั่นก็ทุกข์แรกแล้วนะ
ที่สองปรากฏว่าถูกญาติห่างเข้ามาก่อเหตุข่มขืนห้าเดือนแล้วคุณ

ทุกที่สามพอไปแจ้งความแจ้งตำรวจปรากฏว่ามีตัวละครใหม่อ้างตัว
บอกจะช่วยคดีสุดท้ายโอ้โหไม่ได้ช่วยหรอกครับมาซ้ำเติม
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับครอบครัวของนางรุ่งนามสมมุติ
อายุสามสิบแปดปีแล้วก็นายสมนามสมมุติเหมือนกันอายุสามสิบสามปี
สองสามีภรรยาชาวอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ
คือเล่าให้ฟังแบบนี้ว่ากลางเดือนกรกฎาคมปี หกห้า นะครับ
ลูกสาวที่ป่วยติดเตียงอายุสิบเอ็ดขวบ
ถูกนายวิชาญอายุสี่สิบสี่ปีซึ่งเป็นเพื่อนบ้านและเป็นญาติห่าง
ข่มขืนตลอดห้าเดือนข่มขืนมากกว่าสิบครั้ง
ที่บ้านก็ไว้ใจเขานะเพราะเห็นว่านายวิชาเป็นญาติห่าง
ก็เลยปล่อยให้ลูกสาวไปไหนมาไหนกับนายวิชาณตามลำพังได้นะครับ
หลังจากรู้ว่าลูกสาวโดนข่มขืนก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพแกลงแล้วนะฮะ
แต่หลังจากนั้นนะคุณคนในครอบครัวก็บอกว่า
มีคนสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาคอยเจรจาอยู่ตลอดนะให้ยอมความให้จบคดีกันไป
แต่ว่าผู้เป็นแม่ไม่ยอมครับ
ตำรวจต้องออกหมายจับนายวิชาญตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนปีหกห้า
แต่สุดท้ายนายวิชาณหลบหนียังจับตัวไม่ได้นะครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมตัวละครที่มาซ้ำเติมครอบครัวนี้

มีตัวละครหนึ่งคือชื่อว่านายเอละกัน
เข้ามาที่บ้านอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ยุติธรรมจังหวัดระยอง
จะเข้ามาประสานเกี่ยวกับเรื่องของเงินเยียวยาและเกี่ยวกับคดี
พร้อมทั้งโน้มน้าวให้ยอมความให้จบคดีกันไป
ตอนนายเอเข้ามาที่บ้านยังเอาพระเครื่องในบ้านไปกว่าสามร้อยองค์นะ
เพราะว่าทางบ้านคิดว่านายเอจะช่วยเรื่องคดีได้นะครับ
แต่ตอนหลังมาทราบบอกว่ามาทราบว่าเขาไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่ยุติธรรมจังหวัดระยองเลย

หลังจากนั้นที่บ้านก็ถูกกันแกล้งเรื่อยมานะฮะ
ถูกยัดยาบ้างแหละถูกกล่าวหาว่าบุกรุกพื้นที่ป่าบ้างแหละนะครับ
ที่ร้ายไปกว่านั้นคือนายเอที่ก่อนหน้านั้นอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรมนะ
แล้วก็มาพบว่ามีการหลอกลวงเนี่ยนะฮะ
ดันไปอ้างกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ว่าเขาเป็นนักข่าวช่องดัง

ทำให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้มาตรวจสอบบ้านของนางรุ่งและนายสม

ส่วนเรื่องคดียาเสพติดก็ถูกกันแกล้งเหมือนกันยัดยงยัดยาอะไรเนี่ยนะฮะ
ก็สู้จนหลุดนะครับเพราะว่าที่บ้านนี้ไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดแต่อย่างใดนะครับ
นี่คุณผู้ชมฮะบ้านนี้บอกโอ้โหผู้ต้องหาที่ข่มขืนลูกสาวของพวกเขาเนี่ย
มีญาติเป็นผู้กว้างขวางในพื้นที่ตำรวจก็ยังจับตัวไม่ได้
แถมยังส่งคนมาข่มขู่มาหลอกลวงมากันแกล้งอีกนะครับ
เขาไปแอบอ้างกับหน่วยงานราชการว่าเป็นนักข่าวค่ะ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
ถามว่าจะรอจากถ้าเราเป็นเราเป็นประชาชนต้องแบกหมายจับไปจับผู้ต้องหาเองเหรอคะ

คือบ้านนี้เขาบอกว่าอยากให้ตำรวจช่วยนะครับ
ทีนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมาทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์พร้อมด้วยนี่หมอปลาคุณ
หมอปลานายจิรพันธ์เพชรขาวนะพาผู้เสียหายเข้าพบตำรวจสพแกลง
เพื่อสอบถามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
มันก็เป็นประเด็นประเด็นหลายประเด็นนะคุณผู้ชม
ในคดีข่มขืนตำรวจบอกว่าพยายามติดตามจับกลุ่มตัวนายวิชาญ
แล้วก็จับกลุ่มตัวนายวิชาณได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม
ก่อนส่งตัวตามกระบวนการแต่ผู้ต้องหาหนีการประกันตัว
ในชั้นศาลที่จังหวัดระยองเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนปี หกห้า
นี่ก็ต้องตามจับกลุ่มตัวกันต่อ
ส่วนกรณีที่มีนายเออ้างตัวว่าทั้งเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรม
ทั้งเป็นสื่อ ตอนนี้มีการตรวจสอบว่านายเอไม่ได้เป็นอะไรเลยคุณ
ไม่ได้เป็นสื่อท้องถิ่นของจังหวัดระยองด้วย
แล้วก็เป็นแค่เจ้าหน้าที่อัตราจ้างของสำนักงานยุติธรรมจังหวัดระยองเท่านั้นเอง
อันนี้ก็ต้องเรียกตัวถ้าทำผิดนะก็ต้องเอามาสอบต่อนะครับ
เช่นเดียวกับกรณีของการลุกที่กรมป่าไม้
ที่กลุ่มผู้เสียหายโดนฟ้องโดนร้องแล้วก็โดนสืบอยู่นะครับ
ปรากฏว่าพื้นที่ที่ผู้เสียหายหรือว่าบ้านที่อยู่
เป็นพื้นที่ที่ทางเป็นพื้นที่หลวงง่าย
เป็นของหลวงแต่อนุญาตให้ประชาชนทำกินนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าอยู่อย่างถูกต้องนะคุณนะ

ตอนนี้ก็ตัดประเด็นอื่นไปเกือบหมดแล้ว
ก็เหลือประเด็นที่ต้องตามตัวนายวิชาญผู้ก่อเหตุ

ส่วนนายเอที่เป็นคนแอบอ้างก็ต้องตามสืบต่อ
ว่าตกลงได้รับการว่าจ้างมาจากอะไรยังไง
หรืออยู่ก็ตั้งตนมาหลอกลวงชาวบ้านเอง